ค่ะเรื่องแรกวันนี้นะคะอย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ย
ก็เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญนะคะก็คือวันปิยะมหาราช
ประชาชนชาวไทยก็ไปร่วมกันวางพวงมาลาแสดงความจงรักภักดี
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่เก้าขออภัยค่ะ
รัชกาลที่ห้านะคะที่ทรงมีต่อประเทศชาติแล้วก็ประชาชนชาวไทย
โดยที่บริเวณหน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี
นายรณพบเหลืองไพโรธผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี
เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต โดยมีหน่วยงานภาครัฐ เอกชน แล้วก็ประชาชนทุกหมู่เหล่า
ร่วมประกอบพิธีวางพวงมาลาแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่ทรงมีต่อประเทศชาติและประชาชนชาวไทย ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านต่างๆ
ทั้งการคมนาคม การสื่อสาร การสาธารณสุข เศรษฐกิจ และการคลัง
ปฏิรูประบบราชการ โดยเฉพาะพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่
ที่มีการเลิกธาตุทำให้พระองค์ทรงได้รับพระราชสมัญญานามว่า
สมเด็จพระปิยมหาราช หรือพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชน
ส่วนที่จังหวัดพังงานะคะว่าที่ร้อยเอกพงศักดิ์เวทยวงศ์ในอำเภอตะกัวป่า
พร้อมด้วยส่วนราชการและประชาชนก็ได้ร่วมพิธีวางพวงมาลา
ถวายศักระและกล่าวสะดุดีเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ ห้า
ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมาเช่นเดียวกันค่ะ
ที่จังหวัดตราดเองก็เหมือนกันนะคะที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้า
นายพินโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราด
นำข้าราชการและประชาชนร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายสักการะ
พระบรมราชานุสวรีรัชกาลที่ห้า
ซึ่งประชาชนชาวตราดไม่อาจลืมพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
ทรงนำเมืองตราดกลับคืนมาจากสมัยล่าอาณานิคมของฝรั่งเศส
ให้กับพี่น้องชาวไทยจบจนทุกวันนี้
รวมถึงยังได้มีการนำจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติ
ศาสตร์กษัตริย์มาร่วมทำความสะอาดกันด้วยนะคะ